วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชม
แจกให้กับแฟนบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แจกทั้งหมดห้ารางวัลรางวัลละสองใบด้วยกัน
ใครอยากจะไปสัมผัสอากาศเย็นกับเพลงเพราะที่สวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
โทรเข้ามาร่วมสนุกกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยคุณผู้ชม ศูนย์ ส
หลังจบรายการเรานะคะห้าสายแรกวันนี้
โอ้โหศิลปินแบบคุณภาพมากมายนี่
มีแบบพี่โจโจอีบอยด้วยนะคะมีพี่เล็กฮิวโก้ด้วยนะคะ
ศิลปินชื่อดังเยอะแยะมากมายพร้อมกับอากาศเย็นอากาศดี
ที่สวนพึ่งราชบุรีโทรเข้ามาห้าสายแรกค่ะ ใช่แล้วค่ะ